เราไปดูปฏิบัติการในการปูพรมค้นหาเป้าหมาย สามสิบ จุด

คือก่อนหน้านี้วันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
เกิดเหตุกราดยิงเข้าไปในวงการพนัน
ซึ่งเกิดขึ้นในงานศพแห่งหนึ่งนะคะ
ในอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เหตุการณ์กราดยิงครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตสี่คน
ทีนี้ตำรวจใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาก็คือผู้ก่อเหตุได้เป็นมือปืนสองคน

ค่ะมือปืนเนี่ยนะคะก็เป็นการซัดทอดต่อไปนะคะ
ซัดทอดไปถึงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ก็คือนายสุ
โตสัจจา นายสุภาพปฏิเสธนะ ตอนในช่วงที่รับทราบข้อกล่าวหานะคะบอกว่าไม่ได้ เป็นคนสั่งการใดๆนะคะบอกว่าถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอาวุธปืนเนี่ย กลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ อือฮึครับครับ
ในการหาหลักฐานเพื่อที่จะจับกลุ่มผู้ที่บงการในเรื่องนี้สำหรับการสังหาร
ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการในการปูพรมค้นหาในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีนี่แหละครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นการตามหาอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจเปิดปฏิบัติการปูพรมค้นจุดเป้าหมาย สามสิบ จุดด้วยกันนะคะครับ
โดยเฉพาะเครือข่ายของอดีตสสพักเพื่อไทยในจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ก็ไปพบปืนหลายสิบกระบอกตอนนี้อายัดไปตรวจสอบค่ะ
ตำรวจคอมมานโดกองปราบสนที่กำลังร่วมกับทหารนะคะไปบุกตรวจค้นพื้นที่ สามสิบ จุดในอุทัยธานีค่ะ
หลังจากที่มีข้อมูลพบว่ามีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ แล้วก็มีคดีฆาตกรรมสี่ศพเกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้ก็คือวันที่สามกุมภาพันธ์
ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้นะคะคาดว่าน่าจะเป็นนายสุภาพโตสัจจาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งจุดสำคัญที่เป็นพื้นที่เป้าหมายก็คือบ้านพักของนายปภาวิทย์บุตรสวดี หรือสจเปียก
แต่ว่าพอเข้าไปตรวจค้นไม่พบตัวนะคะพบญาติผู้หญิง สามถึงสี่ คนอยู่ภายในบ้านแล้วก็ตรวจสอบค่ายมวยที่ตั้งอยู่ปากทางเข้าบ้านพร้อมตรวจสอบรายชื่อรวมทั้งประวัตินักมวยทุกคนค่ะครับ
ตัวของสจเปี๊ยกมีความเชื่อมโยงกับนายสุภาพยังไงบ้างฮะ
อันนี้เรื่องในสำนวน เรื่องสำนวนครั้งที่แล้วก็เพิ่งจะจับไปนะครับ ก็เกี่ยวโยงฮะขยายผลมา
นอกจากนี้นะคะที่บ้านพักของนายสายชนวิสุชาติสารวัตรกำนันตำบลลานสักค่ะก็ไปพบชนิดปืนชนิดต่างๆหลายกระบอกนะคะโดย นายสายชนอ้างว่าเป็นปืนลูกซองอพปเจ็ดกระบอกเป็นปืนที่ทางราชการแจกจ่ายให้สมาชิกแจกจ่ายเมื่อสิบสี่มีนาคมที่ผ่านมานะคะเพื่อเป็นการป้องกันตัวขณะที่จะออกไปครับ ปฏิบัติราชการต่างๆ
ก็ต้องตรวจสอบครับก็อันนี้เนื่องจากเป็นบ้านของสารวัตรกำนันเนี่ยฮะ

เห็นว่ามีบางส่วนเป็นอาวุธปืนของทางราชการให้มาด้วยใช่ไหมครับ
ทางราชการก็ต้องตรวจสอบครับว่าใช้ก่อเหตุหรือไม่นะครับ
ก็มีหลายส่วนนะครับผมเห็นอย่างเสื้อเกราะนี่ไม่ใช่ทางราชการแน่นะ
ปืนที่ติดลำกล้องเนี่ยไม่ใช่ของทางราชการแน่
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่เอง
ยังไปตรวจค้นกลุ่มเป้าหมายนักการเมืองระดับชาติ

ก็คือบ้านของนายชาดาไทเศษอดีตสสพักชาติไทยพัฒนา
ก็ตรวจค้นพบปืนลูกซองอีกห้านัด
แล้วก็บ้านของนายปัญญาโตสัจจานี่แหละครับซึ่งเป็นญาติของนายสุภาพโตสัจจาอดีตนักการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะครับที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีแต่ว่า
นอกจากนี้ก็มีบ้านของนายสุริยาสุวานนลหรือว่ากำนันเปี๊ยก
ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใด
แล้วก็จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันแถลงข่าว

ตรวจค้นผู้มีอิทธิพลในอุทัยธานีสามสิบจุด
ได้ยึดอาวุธของกลางเป็นปืนยาวและปืนสั้น สามสิบเอ็ด กระบอก
แล้วก็อาวุธปืน๑๒๘นัด
กระสุนอีกสี่อันแล้วก็เสื้อเกราะอีกสามตัวนั่นเองนะครับ